คุณผู้ชมครับเรามาเริ่มกันที่ข่าว
คือเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะฮะ

มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง ค่ะใช่
ที่ตอนแรกเนี่ยมาที่วัดแห่งนี้ตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ย
นะครับก็เป็นพระพุทธรูปปกตินี่ฮะ
แล้วปรากฏว่าโอเคเวลาผ่านไปอยู่ไปอยู่มาปรากฏว่า
มีผิวขลุขระเกิดขึ้นนะครับ คือลักษณะคือเป็นตุ่ม ค่ะ
พี่เต้นคุณผู้ชมฮะขึ้นเต็มองค์พระนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยทางช่างหล่อพระแล้วก็นักวิทยาศาสตร์นั้น
ให้ความเห็นสอดคล้องกันนะครับว่าอาจจะเป็นปฏิกิริยาจากความชื้นนะครับ
หรือว่าปัญหาจากวัสดุที่ใช้ในการเคลือบผิวนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพชัดอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ

พระรำพึงเนี่ยที่นครนายกนะครับ
เนื้อตัวท่านก็จะมีเม็ดตุ่มผุดขึ้นมาเต็มองค์พระนะครับ
อยู่ที่วัดโบดการร้องในอำเภอเมืองนครนายก
แล้วก็ตอนที่ไปเจอเนี่ยคือพนักงานเทศบาลกับชาวบ้าน
ก็ช่วยกันทำความสะอาดพระอุโบสถครับ
พอเป็นข่าวไปก็มีคนมากราบไหว้นะฮะโอ้โหขอโชคลาภนะครับ
บางคนถึงกับเชื่อว่าโอ้โหที่ผุดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อาจจะเป็น พระสารีริกธาตุนะฮะ
เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังบอกว่ามีญาติโยมนำมาถวายตั้งแต่ปีสี่เจ็ดครับ
ตอนแรกก็ผิวเรียบปกติดีผ่านไปสักประมาณ สองสาม ปี
เริ่มมีตุ่มทยอยเกิดขึ้น ก็เริ่มจากไม่กี่จุดนะฮะ

ทีมข่าวได้มีการสอบถามครับ
ช่างหล่อของโรงหล่อพระเจริญศิลธรรมที่จังหวัดนครปฐมนะฮะ
ได้รับคำอธิบายเอาไว้บอกว่า มีความเป็นไปได้นะครับ
ที่ความชื้นจากภายในครับ
ทำปฏิกิริยากับอุณหภูมิภายนอก
แล้วก็เกิดลักษณะก็คือเป็นเป็นฟองอากาศนะฮะ

แล้วมันก็ผุดออกมาจนเป็นตุ่มนะครับ
ซึ่งต้องจำแนกว่าองค์พระนั้นเป็นวัสดุชนิดใด
รวมไปถึงวัสดุที่ทาเคลือบอีกด้วย
ขณะที่ทางรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับ
จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น
โพสต์เฟซบุ๊กนะฮะบอกว่ายังไม่ทราบ

แต่ว่าพอขยายภาพดูเนี่ย
พบว่าเป็นความเสียหายที่ชั้นทองที่เคลือบอยู่นะครับ
แล้วก็เกิดการโป่งแตกขึ้นมา
ทั่วทั้งองค์พระ ภาพบางมุมนั้น
สะท้อนแสงครับทำให้ดูเหมือนเป็นตุ่ม สีดำ
งอกออกมานี่ไงสีดำใช่ไหมค่ะนะฮะ
ที่จริงแล้วครับเป็นความเสียหายของพระพุทธรูปครับ
โดยเฉพาะด้านหลังที่เกิดรอยแตกอย่างชัดเจน
ก็คาดว่าเป็นปัญหาของวัสดุที่ใช้เคลือบทอง
หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของชั้นปูนด้านใน
จนเกิดความผิดปกตินะฮะ
อย่างเช่นอาจจะมีเรื่องของความชื้นอะไรต่างเกิดขึ้นนะครับ

เป็นคำตอบเนาะเพราะว่าขึ้นตรงพื้นผิวของพระพุทธรูปด้วยนะคะ
ก็อธิบายได้แล้วนะคะทางวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของวัสดุที่นำมาทำ
แต่ว่าก็ต้องรอตรวจสอบก่อนนะ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เนาะอืมใช่นะคะ